คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้ปลูกดอกดาวเรืองที่บุรีรัมย์นะคะ
เขาบอกว่าเดือดร้อนมากเดือดร้อนจากพ่อค้าคนกลาง
คือสั่งดอกดาวเรืองเอาไว้แต่สุดท้ายกลับบอกว่า
ดอกมันไม่ได้ขนาดไม่ได้ไซส์ตามที่กำหนดไม่เอาแล้ว
นี่ค่ะแล้วเนี่ยสั่งเอาไว้แบบเป็นแสนอะ บอกไม่เอาละ
มันไม่ได้ขนาดตามที่ตกลงกันไว้ เขาก็เลยบอกว่าเราจะทำยังไงดีอะ ไม่เอาเลยเหรอ
ก็เตรียมที่จะส่งให้แล้วอะนี่นะคะ ทีมข่าวของเราไปคุยเลยนะ ใช่ไหม
ไปคุยกับเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
นางสาวพัทราพรค้ำคูณอายุสามสิบ
บอกว่าหนึ่งมีนาคมมีผู้หญิงคนนึง
บอกว่าเป็นแม่ค้าคนกลางอะนะจากกำแพงเพชร
มาขอซื้อดอกดาวเรืองก็รับปากไปว่าเดี๋ยวรวบรวมให้
แล้วก็ไปรวบรวมจากสวนคนอื่นให้ด้วยนะคะ
ก็ทำสัญญากันเป็นหลักฐานมีสัญญาซื้อขาย
ก็รวบรวมมาจากในพื้นที่อำเภอนางรอง
คนนะ แล้วก็ขนไปส่งให้หลายหมื่นเลย
ยังไม่ได้เงินเลยคุณผู้ชมจนถึงตอนนี้
พอโทรไปถามเขาก็อ้างว่ามันผิดขนาดมันผิดไซส์ขายไม่ได้
พอโทรไปอีกทีปิดเครื่องเลยค่ะ
ตอนนี้มีแต่เอกสารที่เป็นหลักฐานการซื้อขายกัน
แล้วติดต่อคนที่สั่งซื้อที่เป็นแม่ค้าคนกลางไม่ได้เลย

พอมาบินที่สาม รอบ
นี่คือเขาเมารถให้ไปรับที่สุรินทร์
ห้าเนอะทีนี้บินตัวนี้ เจ๊ที่แผงเขาตีมาแล้ว

แต่พี่คนนี้เขาไม่ยอมจ่ายเรา ทั้งหมดนี่สามบินโดนคนที่โดนทั้งด้วยกันทั้งหมดนี่หกหกราย ที่ยังไม่ได้เงิน
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเจอแม่ค้าคนกลางคนนี้นะคะตามที่เกษตรกรพูดถึงอะค่ะ
นางสาวพานิชาเขียนสะอาดอายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร
เธอยอมรับว่าสั่งซื้อดอกดาวเรืองจริงว่าจ้างให้ไปส่งที่กำแพงเพชรด้วย
แต่พอได้รับดอกดาวเรืองมาก็มันผิดไซส์จริงอะ มันผิดขนาดจริงๆมันไม่ตรงตามที่ตกลงกันไว้อ๋อมันผิดไซส์
แล้วเธอจะยังไงล่ะเธอก็ขอไม่รับสินค้านะสิเพราะว่ามันใช้ไม่ได้
เธอก็อ้างว่าได้ให้เงินค่าจ้างขนส่งแล้วนะคะแต่ค่าดอกดาวเรืองไม่ได้จ่าย
เพราะมันผิดขนาดมันขายไม่ได้เธอก็บอกเห็นข่าวแล้วแหละเธอเองก็จะไปแจ้งความเหมือนกันนี่นะคะ
ที่สพนางรองจังหวัดบุรีรำเพราะเธอบอกว่าเอามาให้ข่าวแบบนี้เธอเสียหายนะ
เดินทางไปแจ้งความที่นู่นเหมือนกันนะคะที่นางรองเพราะว่าที่นี่เขาบอกว่ามันแจ้งเหตุเกิดที่ไหนให้แจ้งที่นั่นนะคะ
แจ้งว่ายังไงครับค่ะก็แจ้งว่าเราก็ได้รับความเสียหายในเมื่อที่ ชื่อเสียงเราเสียนะคะ
คือกลายเป็นเหมือนเราเป็นคนโกงไม่จ่ายตังค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงแล้วมันเขาน่ะรู้อยู่แก่ใจว่าของเขามายังไง
แล้วเขาทำไมถึงเอาของแบบนั้นมาให้เราอย่างนี้ค่ะเขาต้องรู้ค่ะ
คุณผู้ชมคะล่าสุดวันนี้ค่ะตัวแทนเกษตรกรผู้ปลูกดอกดาวเรืองนะคะนางสาวภัทราพร
คนนี้เป็นคนทำสัญญากับแม่ค้าคนกลางที่จะรวบรวมดอกดาวเรืองไปให้อะนะ
เอาหลักฐานไปเลยนะคะไปพบกับตำรวจสพนังรองเพิ่มเติม
รวมแล้วเป็นแสนดอกนะคะตกลงกันว่าจะจ่ายเงินให้ตามขนาด
ดอกเบอร์ศูนย์ดอกละหกสิบสตางค์ เบอร์หนึ่งดอกละห้าสิบสตางค์
ขนาดตามหน้าจอ เบอร์สองดอกละสี่สิบสตางค์ไล่เรียงไปแบบนี้ค่ะ อ่า
ก็ตีราคาตามขนาดจะได้เงินประมาณสองหมื่นกว่าบาท ครับ
ตอนนี้ไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวได้แค่ค่าขนส่งรอบแรกหกพันบาท
รอบสองสี่พันห้าร้อยบาทแต่ค่าดอกดาวเรืองอะไม่ได้สักบาท
ส่วนที่แม่ค้าคนกลางรายนี้บอกว่าก็ขนาดมันไม่ได้มาตรฐาน
ขนาดมันไม่ได้ตามที่ตกลงกันเนี่ยนะคะนางสาวพัทรพรเธอบอกว่าไม่จริงนะ
เพราะว่าเขารับทุกขนาดจริงแล้วเนี่ยแต่ละขนาดมันก็ราคาแตกต่างกันไง
นี่ไงเห็นไหม เนี่ยมันมีทุกขนาดที่ส่งไปให้อะ ก็แล้วแต่ไซส์ไหนราคาเท่าไหร่ก็ว่ามา
มาสิขนาดไหนกี่ดอกอะไรยังไงก็จ่ายตามราคาที่ตกลงกันไปสิ
อืมแล้วที่จะมาแจ้งความกลับเนี่ยว่าไปทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ยนะ
เขาก็ไม่กลัวหรอกเกษตรกรเขาไม่กลัว
ที่โทรคุยที่แรกนะคะเขาบอกว่าเขาขายได้แต่มันจะเป็นไซส์เล็กหน่อย
ราคาอาจจะถูกหน่อยทางนี้ทางสวนทางเราก็ยอมรับนะคะ
ว่าเออเขาให้แต่เขาตีให้นะคะแต่อันนี้เขาเล่นแบบไม่ให้เราเลย
คุณผู้ชมคะมีผู้ปลูกดอกดาวเรืองจากหลายพื้นที่
หลายจังหวัดก็โพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็คุยกัน
ว่าถูกแม่ค้าคนกลางรายนี้หลอกซื้อดอกดาวเรือง
ไม่จ่ายเงินหลายคนค่ะครับก็เลยอยากจะให้ตำรวจติดตามตัว
แม่ค้ารายนี้มาดำเนินคดีนะคะก็คือถ้ายอมจ่ายเงินค่าดอกดาวเรืองเนี่ย
จะถอนแจ้งความขอเพียงแค่จ่ายเงินตามที่ตกลงกันดีกว่า
ตำรวจสพนางรองก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องคุยกับทางฝั่งผู้เสียหายทุกคน
แล้วก็รวบรวมหลักฐานแล้วก็จะต้องเรียกคู่กรณีที่ถูกกล่าวหา
มาสอบปากคำด้วยนะคะข้อที่จริงเป็นอย่างไร
เดี๋ยวรอข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายก่อนตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ ครับ